สวัสดีครับกีฬาในช่วงค่ำวันนี้ตามติดอาการของธีราทรบุญมาทันนะครับไม่น่าเป็นห่วงอย่างที่คิดเพราะว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวนะครับก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับพร้อมกับแพทย์ประจำทีมก็คือนายแพทย์พรเทพมามณีนะครับโดยอาการล่าสุดนั้นก็พักเพียงแค่ สองสาม วันก็สามารถลง

จากการปะทะนะครับที่โดนเตะเข้าไปก็ไม่ใช่การบิดหรือว่ามีการแพลงเกิดขึ้นเชื่อว่าพักฟื้น สองถึงสาม วันอาการบวมจะลดลงแล้วก็จะกลับมาลงสนามได้ เจ้าตัวก็สามารถทิ้งน้ำหนักนะครับที่เท้าได้แล้วนอกจากนี้ ยังต้องอยู่ในการดูแลของนักกายภาพทีมชาติต่อไปนะครับเนี่ยครับภาพที่เห็นนะครับเจ้าตัวทำให้ดู แต่ก็ยังไม่ลงน้ำหนักมากนะครับเพียงแค่ให้ดูว่าอาการนั้นไม่น่าเป็นห่วงแล้วธีราทรก็มั่นใจว่าจะ

ยังไม่สามารถตอบอะไรได้ต้องรอดูอาการแบบเต็มๆนะครับว่าจะเป็นรูปแบบใดจากการฝึกซ้อม แล้วก็มีผู้เล่นที่พร้อมจะทดแทนอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาทั้งพีรพัฒน์โนชยาและนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับ อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเป็นเส้นเอ็นหรือเป็นกระดูกหรือเป็นกล้ามเนื้อนะครับนะก็ดูว่า จะ ไปต่อได้ไหมนะถ้าไปต่อได้ก็ให้มีเวลาพักแล้วก็ให้หมอ
คอยดูแล้วก็อาจจะมีทำอัลตราซาวด์หรือมีนวดแต่ทีนี้ต้องต้องขอเช็คจากคุณหมอก่อนนะครับมีฮะมีตัวแทนนะครับก็มีพีรพัฒน์อยู่แล้วนะครับนะ นะก็แล้วก็มี ต้นต้นสามารถเล่นได้ทั้งซ้ายขวาอยู่แล้วเล่นกับบุรีรัมย์ก็เล่นได้ทั้งฟูลแบ็กฝั่งขวาฝั่งซ้ายอยู่แล้วนะครับ
เกิดขึ้นในช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับที่ธีรทรนั้นแถลงข่าวที่โรงพยาบาล
อาจจะยังไม่ทราบข่าวอะไรบ้างแต่เชื่อเถอะครับว่าพี่ซิโก้นั้นก็ต้องทำงานละเอียด
ดังนั้นก็ต้องเช็คอาการของธีรทรนะครับจากแพทย์ประจำทีมอีกครั้งหนึ่ง

ทีมไทยมีโปรแกรมในการเปิดบ้านเจอกับซาดีอาราเบียวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
จากนั้นนะครับ ยี่สิบแปด มีนาคมจะเจอกับญี่ปุ่นในการบุกไปเยือน
ซึ่งก็เป็นเกมสำคัญนะครับนัดที่หกแล้วก็เจ็ดของบอลโลกรอบคัดเลือกในรอบสิบสองทีมสุดท้ายครับ
ไปกันที่ทศตวรรณศรีปานหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมเมืองทองพร้อมกับนักเตะเมืองทองนะครับ
คาชิมาเลอร์แชมป์เจลีกญี่ปุ่นจ่าฝูงเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นครับ
หลังเดินทางมาถึงท่ากัศยานดอนเมืองบรรดานักเตะเมืองทองก็แยกย้ายกันกลับ
โดยเฉพาะในรายของนักเตะทีมชาติไทยทั้งธีรศิลป์แดงดาชนาธิปสงกระสิน
กวินธรรมสัจจานันท์ ทิสตองโดนะครับต้องรีบกลับไปเพื่อเตรียมตัวในการเข้าร่วมแคมป์ทีมชาติ
ที่กิเลนวัลเล่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาวันพรุ่งนี้ครับ
โปรแกรมสามนัดที่เหลือของเมืองทองนะครับตามเชียร์กันหน่อยนะครับ
จะเปิดบ้านเจอกับอุนซานฮุนได สิบสอง เมษายนต่อด้วยการเจอกับบิสเบนโรนะครับ
ยี่สิบหก เมษายนในการเล่นในบ้านอีกหนึ่งนัดนะครับ
ปิดท้ายด้วยการบุกไปเยือนคาชิมาเลอร์วันที่สิบพฤษภาคมนะครับ
จากโปรแกรมแล้วสองนัดนะครับถ้าเล่นในบ้านแล้วมีสามแต้ม
มีโอกาสที่จะเข้ารอบก็มีลุ้นเหมือนกันครับ